ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากสาวแซ่บมาต่อกันที่สาวสวยคนนี้เลยดีกว่า
เห็นทีไรก็ใจบางทุกทีเลยไม่ใช่ใครที่ไหน
แน่นอนว่าหวานใจพี่แดนวรเวทสักอย่างนะจ๊ะแพตตี้อังสุมารินค่ะ
เธอนี่นะคะถูกยกให้เป็นสมบัติของชาติไปแล้วนะ
นี่คือแค่ภาพนิ่งยังน่ารักน่ามองขนาดนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปกันนะที่ทำให้หนุ่มแดนต้องถือไม้เรียวเตรียมฟาดเลยล่ะค่ะ
ฉันเชื่อว่าถ้าเจอมาเบอร์นี้นะหนุ่มไม่ได้แค่ลีฟ
เชอรี่ ถอดประตูทิ้งไปเลยค่ะแล้วเข้ามาได้เลย
เราน่ารักเท่าแพตตี้ไหม โอ้ย
อย่าให้พูดดีกว่าก ล้าถาม
แพตตี้เขาทำกิจกรรมช่วงกักตัวค่ะก็เป็นกิจกรรมที่สาวหลายคนชื่นชอบนะช่วงนี้

ลีลาโยกเบารอยยิ้มสายตาทุกอย่างเนี่ยหลายคนบอกเลยว่า

และที่ทำเอานุ่มแดนหวงทวีคูณคุณผู้ชมดูสิ
เสื้อสมัยนี้วัยรุ่นเขาใส่กันแบบนี้จ้า

เฮ้ยแพตตี้ทำไมเอาเสื้อที่ซักแล้วมันหดเอามาใส่

คุณภาพผ้าไม่ดีเหรอไม่ใช่ แฟนเข้ามาแซวบอกว่า
พี่แดนลุงแดนห่วงน้องอะสินะคะบางคนบอกว่า
หวงพิมพ์แบบนี้ค่ะหออัวงอหวง
ไม่ต้องไปถามเขาว่าใส่เสื้อหดอะไรยังไงนะ
บอกเลยว่ารอคอยความน่ารักนี้มานานมากแล้ว
มาบ่อยนะหายไปนานคิดถึงนะ
คนน่ารักอะเนาะทำอะไรก็ดูน่ารัก เออ ใช่
เชื่อกล้องตัดกลับมาที่พี่แจ๊คดูสิ

ว่าแต่สรุปคือข่าวนี้ทำให้รู้เลยนะคะว่าเขาไม่ได้เลิกกัน
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเขาห่างกัน
นี่ก็คือว่าหวานกลับมาเหมือนเดิมนะคะ